สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ขณะเข้าไปพักผ่อนในพื้นที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก

หลังเจ้าหน้าที่พบพิรุษว่าพวกเขามีพฤติกรรมไม่เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไป
มีการเตรียมสิ่งของเข้าไปลักษณะเหมือนเข้าไปล่าสัตว์และตั้งจุดพักแรมในเขตห่วงห้าม
เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจที่พักไปพบซากสัตว์ป่าคุ้มครองทั้งไก่ฟ้าหลังเทาเก้งและซากเสือดำถูกชำแหละถลกหนัง
โดยพบร่องรอยกระสุนแปดรูบนหนังของเสือดำและกระโหลกเสือดำพร้อมกับอาวุธปืนลูกกรดติดกล้อง
ทั้งหมดถูกนำส่งตัวไปที่สภ.ทองผาภูมิพวกเขาให้การปฏิเสธในชั้นสอบสวนยืนยันว่าไม่ได้ลักลอบล่าสัตว์ป่า
ครั้งที่สองในชีวิต ครั้งแรก สี่สิบ ปีมาแล้ว
ทำครั้งแรกเข้ามาทำอะไร

ครับ แล้วแล้วครั้งนี้มีเป้าหมายมาเพื่ออะไร ท่องเที่ยวพักผ่อน
ไม่เคยมากันว่าจะแก่ตายแล้วขอมาสักเที่ยว
การขออนุญาตเข้าไปนี่ตัวเจ้าหน้าที่ ของหน่วยหน่วยหน่วยในสถานที่เกิดเหตุก็ทราบดีว่า
คุณเปรมชัยได้มีการขออนุญาตแล้วก็ได้รับอนุญาต ถูกต้องฮะ
ไม่ใช่นอกเส้นทางนะขณะที่ได้รับอนุญาตแล้วก็
ในช่วงเดินทาง
เนื่องจากไม่ชำนาญทางแล้วก็มันมืด
มืดก็เลยเห็นว่าจุดตรงนั้น
พอมีแหล่งน้ำที่จะพักอาศัยได้
เพราะถ้าเดินทางต่อจะ ได้รับอันตราย

ลักษณะทางคดเคี้ยวแล้วก็ไม่ชำนาญไม่เคยมา
ท่านไม่ได้มาเป็นสิบสิบปีแล้วครับ
ขณะที่วิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่
นเรสวนด้านตะวันตกยืนยันว่า
เจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงปืนจากจุดตั้งแคมป์
เมื่อเข้าไปตรวจสอบกลับพบซากสัตว์ป่า

และอาวุธปืนจำนวนมากจึงเข้าจับกลุ่ม
แม้บุคคลที่จับกลุ่มจะเป็นผู้บริหารบริษัทที่มีชื่อเสียง

เพราะทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา

กลุ่มผู้ต้องหายังมีพฤติกรรมให้สินบนเจ้าพนักงาน
โดยมีหลักฐานเป็นคลิปเสียง
ที่ผมเคยเห็นการล่าสัตว์เนี่ย

แอบทำซ่อนพลางตัวไม่ให้เจ้าที่ตรวจเจอ
แต่กรณีนี้เนี่ย

จุดตั้งแคมป์พักแรม

ผมมองว่ามันเป็นการกระทำที่ที่
มันไม่ใช่เหมือนชาวบ้านทั่วไป
มันเป็นการกระทำที่ไม่ยำเกรง

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ขยายผล

นำตำรวจปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
พร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
และเจ้าหน้าที่กรมอุทยานสัตว์ป่า
เข้าไปตรวจค้นบ้านพักของเปรมชัยที่ซอยศูนย์วิจัย
พบอาวุธปืน สี่สิบสาม กระบอกและงาช้าง สี่กิ่ง

สังคมให้ความสนใจจนเกิดเป็นกระแสทวงคืนความยุติธรรมให้กับผืนป่าและเสือดำ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อัยการภาคเจ็ดมีความ
เห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสี่ตามฐานความ
ผิดของแต่ละคนทั้งหมดได้ต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม

อุทธรพิพากษาเพิ่มโทษจากจำคุกสิบหกเดือน
เป็นจำคุกสองปีสิบสี่เดือน
คดีเสนอสินบนเจ้าหน้าที่รัฐ
สารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้นจำคุกหนึ่งปี
ส่วนความผิดฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้นจำคุกหกเดือน
โดยจำเลยอยู่ระหว่างการประกันตัวต่อสู้คดีในชั้นดีกา